เป็นคลิประทึกที่เกิดขึ้นบนท้องถนน
แล้วก็มีเหตุทำให้มีผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
คือคุณตาท่านหนึ่งขับรถ
และทีนี้คุณตาถอยรถยาวเลย

เขาเบรกไม่ทันแล้วไม่ทันเห็นว่าคุณตาถอยหลังด้วยซ้ำ

แล้วคนที่ขับรถมาชนท้ายรถคุณตานี่แหละฮะ
เสียชีวิตเป็นนุ่มวัยอายุแค่สิบเจ็ดปีเอง
ให้คุณผู้ชมมาดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะค่อยดูนะฮะว่ารถเก่งคันนี้
โอ้โหถอยมายาวเลยนะฮะ
แล้วรถกระบะคันนี้ก็เขาขับมาถูกตามเลนแล้วล่ะ
แต่คงไม่รู้คงไม่ทันเห็นว่ามีรถเก๋งคันนี้ถอยยาวมาแบบนี้
ก็เลยอัดท้ายเขาเต็มเป่านะครับ
ทำให้คนขับรถกระบะนะฮะเสียชีวิตนะครับ
กล้องวงจรปิดบริเวณด่านช่างน้ำหนักเกาะคาบนถนนผนโยธินโยธิ
จับภาพขณะรถยนต์ทะเบียนกไก่ชชิง สี่สอง หกสี่สองเจ็ด ลำปางนะครับ
ขับถอยหลังมาไกลกว่า ห้าสิบ เมตร
จากนั้นมีรถกระบะทะเบียนทพททหารหนึ่งสองหนึ่งสองกรุงเทพมหานคร
วิ่งทางตรงมาพุ่งเข้าชนอย่างแรงนะครับ
และทั้งสองคันก็ตกข้างทาง
คนขับรถยนต์คือคุณตาถนอมชัยวังตายุแปดสิบเอ็ดปีนะครับ
สามารถหนีเอาตัวรอดมาจากรถได้

นายวสิงหนสายสุดอายุสิบเจ็ดปีหลานชายขออภัยคุณผู้ชม

ที่นั่งมาในรถเก๋งด้วยกันเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าเสียชีวิตคารถ

ไฟคลอกนะฮะจนหลานชายวัยสิบเจ็ดปีเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที
วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เองนะครับ
คุณตาถนอมคนขับรถยนต์นะฮะเปิดใจบอกกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าก่อนเกิดเหตุตาเองกำลังจะขับรถยนต์ไปต่อภาษี
ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดลำปาง
ขับรถเลยด่านช่างน้ำหนักเกาะคามา
ก็เห็นตำรวจกำลังตั้งด่านนะครับกวดขันวินัยจราจรบนถนน
ด้วยความตกใจก็เลยรีบเบรกรถ

คือคุณตาไม่ได้ต่อภาษีมาสามปีแล้วไง
กำลังจะไปต่อแต่พอเจอด่านก็เลยกลัวกลัวว่าถูกตำรวจจับแน่นะคะ นะครับ
จนรถกระบะที่ขับมาตามท้ายพุ่งชน
แล้วก็ทั้งสองคันตกร่องถนนไปนะฮะ
ตนแล้วก็คู่กรณีหมายถึงคุณตากับคนขับรถกระบะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
แต่หลานชายวัยสิบเจ็ดปีที่นั่งมาด้วยติดอยู่ภายในรถ
ไม่กี่วินาทีนะครับก็เกิดเหตุการณ์ไฟลุกท่วมตามมา
ตาเองกับคู่กรณีและพลเมืองดีพยายามช่วยกัน
จะนำหลานออกมาจากรถให้ได้นะครับแต่มันไม่ทันการนะครับ
ทีนี้ฝั่งของคนขับรถกระบะก็คือนายชัยรัฐขจรจีรพันธ์อายุ สี่สิบ ปีนะครับ
เปิดเผยบอกว่าตัวนายชัยรัฐขับรถมาจากกรุงเทพ
มุ่งหน้าจะไปเชียงใหม่ครับก็ใช้ความเร็วไม่เกินหนึ่งร้อยกิโลเมตร
แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุจู่รถยนต์คันหน้าคือเหมือนถอยมา
ถอยหลังมากระชั้นชิดนะครับทำให้ตัวเขาเองเนี่ยโอ้โหอัดท้ายเข้าไปเต็มเป่าเลยนะฮะ
ฟังเสียงเขาละกันตอนที่เกิดเหตุนะครับ
นี่แหละครับแล้วก็ช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะฮะ
นายธนรัฐสายเทพในอำเภอกเกาะคาก็ลงพื้นที่ที่วัดนาแก้วฝั่งตะวันออกนะครับ
ซึ่งเป็นสารที่จัดงานบำเพ็ญกุศลศพนายวสิงหนผู้ตายนะฮะ
แล้วก็มีการมอบเงินช่วยเหลือด้วยเพราะว่าครอบครัวของคุณตากับหลานชายคนนี้
ค่อนข้างจะยากจนนะคุณนะแล้วก็ตัวของผู้ตายเองนะครับ
ก็จริงแล้วก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้เพราะว่าผู้ตายมีอาการทางสมองอยู่ด้วยนะครับ
ตอนที่เกิดอุบัติเหตุรถชนแล้วก็ไฟลุกก็ไม่สามารถที่จะเอาตัวเองออกมาจากรถได้
แล้วก็ตัวคุณตาเองก็ไม่สามารถช่วยหลานออกมาได้นะครับ
ผู้ใหญ่บ้านเปิดเผยว่าครอบครัวของผู้ตายฐานะยากจนมาก
ไม่มีเงินในการจัดงานศพนะครับ

จึงทำให้สามารถจัดงานบำเพ็ญกุศลศพได้
ทีนี้ครอบครัวของคุณตาก็จะเหลือคุณตากับคุณยายนะ
คือทั้งคู่ก็ค่อนข้างจะอายุมากแล้วนะครับ
คุณตาก็แปดสิบกว่าแล้วคุณยายก็โอ้โหจะแปดสิบแล้วนะครับ
ทีนี้ สอบถามทางชาวบ้านเนี่ยคุณ
ชาวบ้านก็บอกโอ้ไม่รู้จะช่วยเหลือกันยังไงดี
เพราะว่าชาวบ้านก็ยากจนกันเหมือนกันนะครับ

เข้าไปดูแลชีวิตของคุณตาคุณยายด้วยนะฮะ